พอจะไปสุโขทัยกินก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยเหรอ?

มันธรรมดาไปก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยเขาอร่อยอยู่แล้ว

ครับไก่อบโอ่งที่นี่เขาบอกว่าไม่เหมือนใครนะ

เป็นของนายสุวิทย์แป้นวง
หรือว่าลุงปลิวอายุหกสิบสามปีครับ

เป็นเจ้าหน้าที่เทศกิจเทศบาลเมืองสวรรคโลก

วันเสาร์อาทิตย์ทำเมนู

คือเขาขายอยู่ที่บ้านเลขที่ สี่สิบสอง

ปลิวเนี่ยเขาบอกว่าทำเองทุกขั้นตอน

เนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่าตัวเขาชอบกินไก่ย่าง
เวลาไปซื้อมากินเนี่ย แม่ มัน สุดของเรา เอง

แถมไม่ค่อยหอมเครื่องเทศไง

หัดทำไก่ย่างปรับปรุงเครื่องหมัก
แล้วก็ได้สูตรที่เป็น

เรียกได้ว่าได้ดั่งใจ

เตาเขาเองเนี่ยก็เป็นทีเด็ดเฉพาะเลยนะ

ที่มันพอเหมาะพอเจาะพอดีครับ
แต่ก่อนที่จะประสบความสำเร็จแบบนี้

คือเป็นการลองผิดลองถูกไงครับ

กว่าจะสำเร็จกว่าจะขายได้ดิบได้ดีเนี่ย

อันนี้ผมบอกไว้เพื่อจะเป็นกำลังใจให้กับ
คุณผู้ชมหลายคนที่กำลังจะขายของ

ผิดพลาดไม่เป็นไรฮะแต่ต้องปรับปรุง
แล้วก็มีความตั้งใจในการทำแล้ว
ลุงปลิวแกตั้งใจจะทำจริง

คืออะไร น้ำจิ้ม คือ

จิ้มแบบหวาน

แล้วก็น้ำจิ้มแบบเค็มผมลองเดาดู

ถูกต้องครับเอ้าเห็นแบบนี้แล้ว

งั้นโทรไปเลยครับหมายเลขนี้นะฮะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ ห้า
ใครที่อยู่ในสุโขทัยหรือว่าจังหวัดใกล้เคียง
ผมว่าเขาน่าจะส่งไปได้ ง่ายนะครับ

ที่ชื่อว่าสวิตช์แป้นวง

แล้วคุณดูหน้าตาของไก่อบโอ่งของลุงปลิว

นี่น่ากินจริงแล้วกินคู่กับอะไร

โอ้โหอย่าลืมข้าวเหนียวร้อน

ผมแนะนำให้ไปลองทานกันดูนะ

บอกเรามาก็ได้ ใช่ค่ะถูกต้องจ้าโอ้โหมีเม